ไปดูที่ลำปางเหตุสะเทือนใจคนรักน้องหมาคุณผู้ชม
รองประธานสภาเทศบาลเอาปืนไปยิงหมาตายสองตัวที่ลานกีฬา
แต่เขาบอกว่าเอ้าก็มีชาวบ้านมาแจ้งว่าหมาเนี่ยมันไปกัดเด็ก
หมาจรจัดก็เลยยิงซะเลยอะไปดูครับ

ออกกำลังกายถนนเลียบแม่น้ำวังเทศบาลตำบลวังเหนือที่ลำปาง
คุณผู้ชมรถกระบาดคันนี้คนที่ขับมาเป็นรองประธานสภาเทศบาล
หมามันก็อยู่ที่ลานกีฬานะห้าหกตัวเสร็จปั๊บลงมาปุ๊บ
เอาปืนยิงเลยยิงปั้งปั้งหมามันก็กระเจิดกระเจิงไปคุณผู้ชม
ในคนวิ่งอยู่นะนะฮะแต่เขามาจอดรถยิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสุดท้ายหมาตายไปสองตัว
แต่เป็นหมามีเจ้าของนะคุณผู้ชม
หนึ่งตัวที่ตายคือเจ้าแดงเจ้าของคือนางบุญ
เป็นชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเสียใจนะ
จู่มายิงตายแบบนี้ได้ยังไงนะฮะเอาฟังเสียงคุณป้าหน่อยครับ ตอนแรกแม่อยู่บนบ้านแล้วเจ้าของติปนหันตาเป็นวิ่งมาบอกแม่
ดูสิขุดหลุมฝังศพป้าแกร้องไห้ร้องห่มอะเนอะ
เลี้ยงมาก็รักของแกแหละคนยิงคือใครนายมานิดฮะ
เป็นรองประธานสภาเทศบาลตะบนวังเหนือนั่นแหละครับเขายอมรับว่าเขายิงจริง
เพราะว่าอะไรมันมีหมาตัวหนึ่งที่ตายนั่นแหละ
เคยไปกัดเด็กแล้วชาวบ้านเขาร้องเรียนมาไง
แล้วตัวเขาคิดว่าโอ้มันคงเป็นหมาจรจัดที่วิ่งเล่นตามลานกีฬาไง

ทีนี้ประหลัดอำเภอวังเหนือคุณภัยรัฐลงพื้นที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้สั่งการให้ตรวจสอบอยู่
ทางคดีตำรวจเขาสอบสวนตามขั้นตอนส่วนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยเดี๋ยว
ให้ทางด้านของประธานสภาเขาดำเนินการในการตรวจสอบตามระเบียบ
แล้วก็ประมวลจริยธรรมต่อไปถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดแหละนะคุณผู้ชม
ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าหมามันตายสองตัวอีกตัวหนึ่งมันชื่ออาตี
อาตีเนี่ยมันก็มีเจ้าของเหมือนกันล่าสุดเจ้าของหมาอีกตัวหนึ่ง
ทั้งเรื่องของทารุณกรรมสัตว์ลักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
พกอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
หมาจะไม่มีเจ้าของนี่ก็ไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหากับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนะ